โจรค่ะไปกันต่อยกเขาบ้านหลังหนึ่งนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดกระบี่

พื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะหายไปหลายวันเลย

เอาไปเกือบทุกอย่างเลย

จริงเหรออุปกรณ์ที่มันเป็นรถยนต์
เอาไล่ไปนี้เลยเข้าห้องครัว
สายไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านถูกแซะเอาไปด้วย
เครื่องมือช่างเอาไว้ทำมาหากิน

จากนี้ไปดูรถกระบะซึ่งจอดอยู่ภายในบริเวณบ้านหน่อย

ฝากระทะหาย เบาะที่นั่งคนขับก็หายค่ะ เบาะด้วยค่ะ โอ้ เบาะด้วยเหรอคะ
ไฟหน้ารถก็หาย ไฟหน้ารถก็หายนะคะมันแซะ ไฟหน้าก็หายเหรอ?
ไฟหน้าก็หายค่ะแต่ยังใจดีนะเอาล้อไป
เอาแม่แรงยกรถไว้ให้เนี่ยสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
ที่เจ้าของบ้านไปแจ้งความช้านี่ไม่ใช่อะไรนะ ไม่มี รถ ไม่มี รถ
โอ้ยสงสารเลยอะ รถไม่มีล้อไปไม่ได้ค่ะเอาแต่สรุปสุดท้ายนะคะ
นายสมชายแดงประเสริฐแจ้งความเสร็จเรียบร้อยแล้วกับสภ.เมืองกระบี่ให้เข้ามาตรวจสอบ
คุณไม่เหลืออะไรเลยจริง ร้องเพลงนี้ได้เลยอะ ไปไม่ได้
ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ เศร้าเหมือนกันนะ ถ้าจะขับต้องยืนขับได้ไหมล่ะ
คุณสมชายบอกว่าตัวเขาเองมีอาชีพทำเฟอร์นิเจอร์นะมาจากราชบุรีค่ะ
ตั้งรกรากอยู่กับเพื่อนที่กระบี่เพราะว่ามีงานตกแต่งภายในให้กับบ้าน
ให้กับโรงแรมนอกจากกระบี่แล้วพื้นที่ใกล้เคียงด้วย ยี่สิบ วันที่ผ่านมาค่ะ
ไปทำเฟอร์นิเจอร์ให้โรงแรมที่ภูเก็ต พอคืนวันที่ห้าตุลาคมค่ะ
งานเสร็จกลับมาบ้านเปิดบ้านดูโต๊ะกระจายค่ะ
สายไฟหายก่อนหลังจากนั้นไปดูหลังบ้าน
เตาแก๊สหายพอเดินออกมาดูรถจะไปแจ้งความเอ้า
ไปไม่ได้ล้อไม่อยู่เบาะไม่มีนะคะ
เหลือแค่ตัวถังค่ะคือเขาบอกว่าคาดว่าคนร้าย
เขาบอกว่าสิ่งที่บางอย่างมันยังเหลืออยู่นะ
คาดว่าคนร้ายน่าจะกลับมาเอาทีหลังอ่า
เพราะเห็นว่าไม่มีคนอยู่บ้านนานหลายวัน
แต่สรุปสุดท้ายก็ไม่น่าได้มาเอาละค่ะมันก็เหลือแค่ซากแค่นี้นะคะ
คาดว่าทรัพย์สินที่หายไปเป็นแสนค่ะเขาบอกโอ้โหหายทั้งบ้านขนาดนี้
ช้ำใจเหมือนกันนะคะเอาฝากตำรวจด้วยละกันนะ
ตามตัวคนร้ายมาให้ได้หน่อยนะคะ